ละครน้ำดีภัยแดงนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
วันก่อนที่ฉันไปเจอนะคะน้องทิพย์นางเอกในเรื่องนะคะ

เธอเรตติ้งดีนะห้ามว่าเด็ดขาดค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวที่มันเข้มข้น
มันซอดแทรกแบบเหมือนการเมือง สอดแทรกเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านด้วย ซึ่งในเรื่องทิปเนี่ย
เขาโดนขัดขวางเรื่องความรักด้วยอะไปฟังนะคะนางเอกไผ่แดงน้องทิพย์เปิดใจถึงความปั้วของละครเรื่องนี้ไปดูเลยค่ะ ไผ่แดงเนี่ยเป็นการเหมือนแบบว่าความคิดของ
ฝ่ายที่แตกแยกใช่ไหมคะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีปัญหากัน
ก็แค่มีปัญหาทางความคิดแต่สุดท้ายเขาก็ยังรักยังช่วยเหลือกัน ก็อยากจะให้ติดตามแล้วเอาใจช่วยค่ะทิปกับ
พี่เทียมจะเป็นยังไงจะได้รักกันหรือเปล่าสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งช่องไทยรัฐทีวีค่ะ ไผ่แดงต้องติดตาม ดูนะคะ ทุกวันจันทร์วันอังคารอย่าลืมติดตามดูนะตอนนี้กำลังเข้มข้นกันอยู่เลยนะคะสำหรับละครเรื่องไผ่แดงนั่นเองนะคะ